หลังจากที่พักการแข่งขันไปเกือบสองเดือนด้วยกันนะ
แล้วก็เรื่องของสโมสรที่ไปแข่งขันนะครับในระดับสโมสรชิงแชมป์เอเชียอาเซียนสโมสรโลกด้วย
โปรแกรมที่เห็นคู่นี้ครับเราถ่ายทอดเป็นคู่แรกของวันนี้เตะกันนะครับนัดแรกของเลกที่สองทั้งหมดเจ็ดคู่ ค่ะ
ซึ่งเริ่มเกมไปนะครับเป็นห้องเย็นเนี่ยนำก่อนเวนเดลตามซ้ำลูกยิงของคทาวุฒิ หนึ่งศูนย์
จากนั้นจ่ายบอลพลาดครับทีมเยือนตีเสมอได้จากจักรพลศรีนารา
หลุดเข้าไปยิงง่ายเลยครับลากเข้าไปยิง
แล้วก็ สองหนึ่ง ครับเจ้าถิ่นนำอีกครั้งหนึ่ง
จากการยิงของพรเทพโสนมิตร
นาทีที่เก้าครับมีสามประตูแล้ว
นาทีสิบสองครับอีกสามนาทีต่อมา

คิกอินฝั่งขวาจักรพลก็ได้ชาร์จเข้าไป สองสอง

พีเด็ดที่สอง กูกู้ยิงยัดเข้าไปครับ
รัฐนากรใจเวทวอลเล่สวน
ในจังหวะตามซ้ำหนี สี่สอง
จ่ายบอลพลาดกันไปเข้าทางผู้เล่นของ

ได้สองประตูครับ นี่เกือบไล่ทัน

ก็ได้ประตูนะครับสองลูกจากทาง

จักรพลก็จ่ายให้กับพันเทพยิงกว่าจ่ออีกสี่ต่อห้า
แต่เหลือเวลาไม่ทันนิดนึง

สุดท้ายห้องเย็นท่าข้ามก็เลยชนะไปแบบ
ฉิวเฉียดนะ ห้าประตูต่อสี่นะคะ

และณตอนนี้มีสามคู่นะคะที่กำลังแข่งขันกันอยู่

นอกจากนี้ในเวลาสิบแปดนาฬิกานะคะ

และสุราธานีพบกับกรมทางหลวงค่ะ
แล้วก็วันเสาร์ก็พบกันเช่นเคยก็เตะปกตินะครับ